สำหรับวันนี้นะครับก็มางานแถลงข่าวช็อกไฟนะครับ
องศาเซลเซียสนะครับเกินจุดเดือดนะครับ
ซึ่งข่าวของเราวันนี้ก็อาจจะเกินจุดเดือดเช่นกันนะครับ

เกิดอะไรขึ้นเหรอครับผมมาถามตรงดีกว่า
กลัวจะพูดอะไรผิดครับอ่า อ่าโอเคซึ่งจริงๆแล้วก็อ่าวัน
นี่ก็มากันค่อนข้างครบนะครับจริงแล้วคือวันก่อนนี้ได้พูดไปช่องเดียวครับ
แล้วก็เข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะอยากจะฟังจากตัวผมเองนะครับ
ซึ่งจริงแล้ว จะพยายามพูดแบบสั้น
สั้นเพราะจริงแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดอะไรเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่า ที่เกิดขึ้นก็คือ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนบอกผมว่า
ทำไมแบบว่าเดี๋ยวนี้ติดต่อไม่ได้เลย

ผม เท่าที่ผมรู้ก็คือเพิ่งได้คุยเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ

ตามที่ผมบอก จริงๆแล้วคือ ก็ในทางนึงก็อยากจะแก้นะครับในทางนึงก็คิดว่ามันเป็นลูกผู้ชายก็ไม่ควรพูดนะครับแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้านึกถึงอนาคตของลูกนะครับ มันก็อาจจะต้องพูดอะไรบ้างนะเพราะว่าการดิสเครดิตเนี่ยในช่วงที่งานกำลังเดินเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วถ้าผมเนี่ยลุยงานจริงจัง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมตั้งใจมากเพื่ออนาคตของลูกนะครับผมจะทำอะไรให้เขาได้เยอะมาก นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่
มันจะเกิดขึ้นในการ discredit แบบนี้เนี่ยมันจะ มีผลแบบไหนจะมีแบบว่าประชาชนมองผมไม่ดีอีกหรือเปล่าจะมีปัญหากับผู้จัดอะไรหรือเปล่าจะมีปัญหากับผู้สนับสนุนรายการอะไรหรือเปล่าซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยคือผู้สนับสนุนอนาคตของลูกนะครับจะว่าไปแล้วโดยตรงเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบว่าของขึ้นไปนิดนึงคราวที่แล้วอันนี้ก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผม
ก็ว่ามันก็ไม่ควรนะครับจริงๆแล้วเราก็ตกลงกันไว้หลายอย่างนะครับซึ่งนั่นเราไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วกัน อันนี้เรียกว่ามันผิดข้อสัญญาข้อตกลงที่ทำ ที่บอกว่าจะไม่พูดถึงกันในข่าว อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ครับอืมครับ ที่พูดไป ก็เพิ่งคุยได้ล่าสุดเมื่อวานนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันที่ผมติดต่อไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่หนึ่งนะครับ ผมก็ติดต่อไปเพื่อขอเอาลูกมาเจอนะครับ
คือการที่เขาไปบินนะครับผมจะไม่รู้ว่าเขาบินตอนไหน
เพราะว่าสามสี่เดือนที่ผ่านมาเขาไม่ได้ส่งตารางบินให้ผมนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาผมขอลูกมาก็ส่วนใหญ่

ก็คือเราตกลงทุกอย่างกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงได้มีการเซ็นเป็นรายลักษณอักษรนะครับ

แต่ขอแจ้งผมล่วงหน้านิดนึงผมจะได้เคลียร์งานได้นะ
เพื่อให้มันดูเบานิดนึงว่าจริงแล้วผมถือว่ามันอยู่ในช่วงที่ปรับตัวกันนะครับ
ก็พยายามจะคิดดีนะครับก็อยากให้แบบว่าเข้าใจว่ามันคงใช้เวลานิดนึง
อืม พี่เตอร์เมื่อกี้สดๆเลยพี่พลอยเหมือนเพิ่งให้สัมภาษณ์มาว่าปัญหาจริงๆมันคือเรื่องเงินเหมือนไม่เป็นไปตามที่ตกลง อะโอเคอ่าสำหรับตรงนี้เนี่ยครับอาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าในข้อตกลงการหย่าเนี่ยเขียนว่าไงบ้างแต่ผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคสำหรับตัวนี้อาจจะไม่สามารถเปิดผลได้ว่าในข้อตกลงการหย่างนี้เขียนว่าไงบ้าง
เป็นเรื่องใหม่แล้วก็คงต้องปรับตัวอะไรกันบ้างแล้วก็อะไรอย่างนี้ครับ
ไม่งั้นผมคงไม่ตื่นมาตีห้าหกโมงเช้ามานั่งวิดพื้นซิทอัพนะครับผมคงไม่ออกไปแบบว่า กองละครแล้วก็มานั่งท่องบทอยู่ทั้งวันโดยที่แบบว่าไม่ค่อยสนทนาอะไรกับใคร
ผมต้องจำบทให้แม่นที่สุดนะผม

ไม่ลุยถ่ายรายการนะครับนั่งหลังมอเตอร์ไซค์แบบว่าเครื่องไอเครื่องร้อนๆเนี่ยอบขาแดดเผาหลังวันละ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง ถ้าผมไม่นึกถึงอนา

แต่ว่าการที่อาจจะหลายอย่างเนี่ย

มันเป็นการดิสเครดิตนะครับ

ไหนทำไมตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลย
ซึ่งเราบอกทำไมจะติดต่อไม่ได้

มันจะดูเหมือนผมไม่รับผิดชอบในงานหรือเปล่า

คำชมจากทั่วประเทศเป็นแมนนี่ก็คงไม่ไหวแล้วนะครับ
มั่นใจว่าเราทำทุกอย่างไม่

มีแผนสองไหมครับผม?

ก็คงก็คงต้องแบบว่าใช้เวลาปรับตัวกันนิดนึงนะครับ
แล้วก็ในช่วงใหม่ที่มันต้องปรับตัว
อาจจะมีแบบว่ามีขึ้นมีลงกันเป็นจังหวะอย่างนี้ครับ.
ซึ่ง หลังจากที่ทุกอย่างมันมีระบบที่มันเซ็ตลงตัวแล้ว

มันดูเหมือนว่าจะจบสวยแล้วแต่มันกลับมีเรื่องอีกแล้ว

เพราะมันได้ตกลงกันหมดแล้วไงครับแล้วก็
จริงแล้วก็คือเหตุผลที่ผมให้ไปทุกอย่างนะครับ
ก็จริงแล้วก็แค่ก็แค่อยากเจอลูกครับ
มีท้อบ้างไหมคะพี่เตอร์แบบว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างแล้วก็แบบมันไม่ได้อย่างที่คาดหวังไว้ ก็มันก็คงต้องมีบ้างครับแต่ว่า
แล้วก็คงแค่อยู่ที่การใช้เวลา
ตัวครับ พี่เตอร์ทุกวันนี้มันยากแค่ไหนในการที่พี่เตอร์จะเจอน้องแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วก็

ไว้ว่าเราต้องนัดอะไรยังไงกันนะครับ
แต่ว่าผมก็ทำตามนั้นทุกอย่างตลอด
นะครับ จริงๆปีเตอร์กลัวลูกไม่เข้าใจไหมครับผมว่าด้วยความที่มันดู
ว่าลูกโตนี้เขาจะรู้เองนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกก็ไม่มีอะไรนะครับ
เพราะว่าเจอทีไรนี่เขาก็วิ่งกระโดดดีใจ
กระโดดกอดปีนกันเป็นเรื่องเป็นราวมากครับ
ใช่ ทำงานก็เหนื่อยแล้วแต่มาท้อใจกับเรื่องนี้ ก็ เหนื่อยไหมหรือว่ามัน
เหนื่อยไหมมันก็คงมีหลายเรื่องที่มันต้องเหนื่อยครับ
แต่ว่ายังไงมันก็ จะแบบว่ายอมแพ้หรืออะไรตรงนี้ไม่ได้ครับ
ยังไงมันมันก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ว่านะครับทุกอย่างมันคือเรื่องของอนาคตลูกอะครับ คือจุดที่เราลำบากใจอึดอัดที่สุด อืม
มันก็มีหลายเรื่องมากครับขอพูดเรื่องเดิมนะครับเหตุผลเดิมว่าจริงแล้วมันมัน
มันมีเรื่องที่มันไม่ลงตัวมากกว่าครับมันคงไม่มีอะไรที่มัน
ลำบากใจมากกว่าอะไรอย่างอื่นนะครับแต่แค่ขอให้ทุกอย่างมันได้มีระบบที่ลงตัวเลย

ก็จริงแล้วคือ วิธีการเลี้ยงลูกนะครับผมก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับ
ในช่วงแรกเนี่ยครับอย่างสมมุติตอนแพนเตอร์เพิ่งคลอด
ในสามวันแรกผมก็เป็นคนอุ้มทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ในเรื่องของเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ช่วยเลี้ยงหลานของผมเองมา
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็รักผมมากและผูกพันกับผมมากนะครับ
จริงแล้วก็ตรงนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างตอนที่ลูกมาเนี่ยครับ
ก็คือพลอยก็ให้พี่เลี้ยงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลอยู่แล้วครับ

อะไรได้เยอะๆด้วยการที่แบบผมจะสอนอะไรได้เยอะๆรวมถึงภาษาเดนิชด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับมีความรู้ที่กว้างขวาง
ในเรื่องของสิ่งที่ เสียใจบางทีแล้วผมว่ามันไม่ควรจะไปเสียใจอะไรมากกับตรงนั้นอีกแล้ว
คือตอนที่มันเกิดนะครับมันก็คงเสียใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับเราจะไปจมอยู่กับความเสียใจเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นช่วยอะไร
เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เดินหน้ากันไปดีกว่า
เดี๋ยววันเสาร์นี้มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากันสักครั้งไหมพี่คุยกันต่อหน้าเลย อืมก็จ
จริงแล้วคือทุกครั้งเนี่ยก็คือพอจะเป็นคนมาส่งเองนะครับแล้วก็เราก็เจอกันนะครับแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน

ครับ จะลองคุยกันสองต่อสองเออตรงๆเพื่อจะได้ปรับ ส่วนที่มันไม่ลงตัวเตอร์ ก็เอ่อ

แต่ว่ามันก็ยังมีเหตุผลที่ว่า นะครับอาจจะเป็นเหตุผลเดียวกับที่มันอยู่กันไม่ได้ก็คือ
จริงแล้วบางทีมันก็คุยกันยากนะครับด้วยหลายสาเหตุอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างนี้ต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยไหมครับผม
อันนี้ก็เคยพยายามแล้วเหมือนกันครับ ครับ อืม ครับก็นั่นแหละครับก็
ผมก็พยายามจะใจเย็นแล้วก็ขอให้พลอยเขาใจเย็นด้วยแล้วกันครับ